นี้ค่ะเกี่ยวข้องกับเด็กสิบสี่น้องเขียดคนนี้
คือเขาเชื่อว่าน้องเขียดไปขโมยทองมาบาทหนึ่ง
ไปขโมยตังค์มาสามพันจับน้องเนี่ยขึ้นซาเล้ง
แล้วเหมือนกับไปพยายามจะเค้นตอนที่เค้นก็มีการทำร้ายร่างกาย
สุดท้ายน้องตายค่ะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะ
โดยทางตำรวจที่สพห้วยใหญ่เขาได้รับแจ้ง
ว่ามีคนเสียชีวิตปริศนา ทีนี้ค่ะคดีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตามแหละ อืม
เพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุต้องไปตามจับกลุ่มตัวมาให้ได้นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นนี่ในโรงจอดรถที่บ้าน
หลังนี้อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
คือเอาน้องเขียดมาส่งไว้แบบนี้นะ
สภาพนะตอนที่เจอเนี่ยนะคือน้องนอนตะแคง
ข้อมือทั้งสองข้างเนี่ยเป็นรอยแบบเขียวช้ำ

แล้วตามร่างกายมีร่องรอยคุณผู้ชม
เป็นรอยแบบจ้ำเขียว
คงจะโดนเตะโดนทำร้าย
เต็มที่ เออจนมันช้ำในอะค่ะนี่คือน้องกรีเอ่อน้องเขียดเด็กชายไกรสิริอายุสิบสี่ปีนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการสอบสวนจนรู้ว่า พฤติกรรมของน้องเขียดก่อนหน้านี้
ก็อาจจะมีพฤติกรรมที่ลักเล็กขโมยน้อยไปหยิบฉวยของชาวบ้านมา
ก็มีการโดนจับส่งสถานพินิษฐ์หลายรอบแล้ว
แต่ทีนี้ค่ะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นรอบล่าสุดเนี่ยคืนนั้นเนี่ยยายของน้องเขียด
ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงเขียดร้องแล้วก็ให้น้าเนี่ยลุกออกมาดูหน่อย
คนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันน่ะหนึ่งในสี่นั่นน่ะคือในพริกในพริกอายุประมาณยี่
เขากำลังล้อมน้องเขียดอยู่ แล้วเมื่อกี้เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นนะ แล้วก็บอกว่าเขียดไปขโมยทองมาบาทหนึ่งไปขโมยเงินสด สามพัน พยายามขู่ด้วยนะ ให้น้องเขียดคืนทองมี
ด้วยให้สารภาพน้าเห็นจังหวะนั้นน่ะบอกเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวจะแจ้ง
ตำรวจเลยนะทำแบบนี้ฝั่งนั้นน่ะสี่คนตอบกลับมาว่าไงรู้ไหม
ถ้าส่งตำรวจนะนะก็ต้องส่งตัวไปสถานพินิษเข้าไปไม่ นานอะ อ๋อ
เดี๋ยวจัดการเอง ใช่ทีนี้กลุ่มคนร้ายก็เอาน้องขึ้น คือเป็นเยาวชนไง
ซาเล้งค่ะขี่ไปเลยแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาทองที่ซ่อนเอาไว้ว่าบาทนึง
เขียดเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนแต่หลังจากนั้นค่ะปรากฏว่าญาติน้องมาเจอน้อง
กลายเป็นศพอะ คือน้องอะโดนซ้อมจนช้ำในนะคะ อืม ครับ
ก่อเหตุเนี่ยสี่คนคุณผู้ชมฮะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจไปจับมาได้สามคนแต่ยังเหลืออีกหนึ่งคนนะ
ยังหลบหนีอยู่ ผู้ก่อเหตุที่จับมาได้สามคนมีใครบ้าง
มีชื่อพีชอายุยี่สิบเอ็ดปีมีนัทอายุยี่สิบหกแล้วก็แป๊บอายุยี่สิบสอง
ตำรวจจับได้พร้อมของกลางเป็นไอ้ซาเล้งคันที่เอาน้องเขียดไปนี่แหละ
แล้วก็มีเชือกที่ใช้ก่อเหตุด้วยครับนี่คันนี้เขียวหน่อย
มีอุปกรณ์เสพยาด้วยนะ มีอุปกรณ์เสพยาเสพติดอยู่ใต้เบาะรถด้วยครับ อืม
ผู้ก่อเหตุรับสารภาพนะว่าพวกเขาก่อเหตุจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะลงมือถึงขั้นทำให้น้องเขียดเนี่ยตาย
ไม่ได้กะเอาให้ ตาย ค่ะ โอ้แค่จะเอาไปเค้นไงพี่น้ำแข็ง
จะไปเค้นเอาทองเนี่ยเขียดเอาทองไปซ่อนไหนเอาเงินไปอยู่ที่ไหนเนี่ยแค่เค้นเฉย
เขาบอกว่าเพราะว่าน้องเขียดเนี่ยยอมรับเองว่า น้องเขียดขโมยไป
แต่ไม่ยอมพาไปจุดซ่อนทองทีนี้พวกเขาโมโหก็เค้นเท่าไหร่เขียนไม่บอกสักที
พลั้งมือก่อเหตุทำร้ายน้องเขียดเลย เออแล้วทำอะไรบ้างอะก็มัดมือ
แล้วก็มีทั้งเอารองเท้าคอมแบตไปฟาดเตะน้องอะนะคะ
คุณผู้ชมคือเรื่องนี้นะทางพ่อของน้องน่ะเสียใจมากเลย
บอกว่าแม่น้องเพิ่งเสียชีวิตไปปีที่แล้ว
กลายเป็นว่าปีนี้ต้องมาเสียลูกอีกมีลูกคนเดียวด้วย
ทำใจไม่ได้จริงค่ะย่าก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเขียดนะนะ
หลังจากที่แม่เสียไปตัวน้องเขียดเองก็ไม่ยอมไปโรงเรียน
ก็ตะเวนเร่ร่อนไปทั่วหมู่บ้านย่าบอกว่าเขียดอะ
เขาเหมือนเด็กที่ไม่มีความสุขขาดความอบอุ่น ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรื่องพฤติกรรมของเขียดนะคะ
ที่ชอบลักเล็กขโมยน้อยมันเคยมีคลิปนะ
คลิปที่แชร์ในโลกโซเชียลอะค่ะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะ
ภาพนี่นี่อันนี้คนในหมู่บ้านเนี่ยพาน้องเขียดมา
แล้วเห็นไหมในมือน้องเขียดทำอะไรจุดทูบอยู่ใช่ไหม
นี่เอาน้องเขียดมาจุดทูบสาบานกับสารเจ้าพ่อดำ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านชากแง้วค่ะ ครับ
แล้วคำสาบานของน้องเขียดเนี่ยบอกว่าจะเลิกแล้ว
นิสัยลักเล็กขโมยน้อยจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในหมู่บ้าน
จะเลิกนิสัยเกเรถ้าเกิดว่าทำอีกเนี่ย
จะขอให้ชีวิตมีอันเป็นไปแล้วก็มีการปักทูบสาบาน
เหตุการณ์การสาบานเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสิบห้ามิถุนาที่ผ่านมาเองนะคะ

สัญญาแล้วนะ ว่าจะเลิกนิสัยลักขโมย
จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนในหมู่บ้านเรา ห้ามทำตัวเกเรเด็ดขาด

จะต้องโดนลงโทษแล้วนะ รู้เรื่องนะ
ไปปักทูบ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้พอเห็นคลิปนี้มีการสาบานกับศาล
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านศาลเจ้าพ่อดำ
เอาจริงนะคุณผู้ชมคือคนเขาจะบอกว่าเนี่ย
เวลาที่ไปสาบานแบบนี้แล้วพูดขอให้มีอันเป็นไป
เป็นเพราะว่าเราไม่ทำตามสิ่งที่เราสาบานไว้หรือเปล่า
การเสียชีวิตของน้องเขียดครั้งนี้มันเกี่ยวไหม
เกี่ยวกับการผิดคำสาบานแต่ถ้าสมมติเกิดว่าเรื่องของการปมขโมยทองเนี่ย
คุณผู้ชมคือถ้าเกิดพิสูจน์ได้จริง
หน้าที่ต่อไปเนี่ยจริงเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ไม่ควรใช้สารเตี้ยในการที่จะเค้นเองหรือจะทำร้ายน้องจนทำให้ตาย
ผิดคำสาบานก็ให้ธรรมชาติหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษ
ใช่ ไม่ใช่พวกคุณไปทำหน้าที่ลงโทษ อ่า คุณไม่ใช่สารเตี้ย